เรื่องของโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยถ้าย้อนไปช่วงที่พีคสุด
เนี่ยคือช่วงกลางเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายน นะ ค่ะ
แต่มันไล่ไปจริงเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากเวทีมวยลุมพินีนะครับ
เมื่อหกมีนาคม นะวันนั้นคุณแมททิวดีนไปเป็นพิธีกรถ้าจำได้ ใช่
แล้วคุณแมททิวดีนก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็ออกมาเปิดเผย
ก็ทำให้หลายคนได้ระมัดระวังตัวแล้วไปตรวจเชื้อกัน
เวทีมวยลุมพินีในวันนั้นเนี่ยนะฮะมีรายการมวยแชมเปี้ยนเกียรติเพชรนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นว่ามีคนติดเชื้อเข้าไปดู
แล้วก็แพร่เชื้อกันไปจากสนามมวยวันนั้น
แล้วก็ออกไปแล้วไปแพร่กระจายเชื้อต่ออีกเป็นวนกว้างเลยนะฮะ

ตอนนั้นต้องไล่กันว่าเอาใครไปเวทีมวยลุมพินีหกมีนาคม
ต้องมาต้องมาบางคนก็มาบางคนก็ไม่มา
กว่าจะโอ้โหคลี่คลายกันได้เนี่ยก็แทบตายเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสอบกันมาเรื่อยนะฮะบางคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวถ้าไปย้อนดูเนี่ย
อย่างกกทเองเนี่ยเขาได้เขาเคยได้รับแจ้งมาจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทางรัฐบาลสบคเขาก็แจ้งมายังเวทีมวยทุกเวทีมวยตั้งแต่สี่มีนาคมว่า
ช่วงนี้คุณต้องหยุดไปก่อนนะ มันโควิดสิบเก้ามันแพร่ระบาดแล้วนะ
แต่ทำไมหกมีนาคมถึงจัดนะครับซึ่งสนามมวยลุมพินีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในความดูแลของกองทัพบก นะฮะทางกองทัพบกก็ตั้งกรรมการสอบเรื่อยมานะครับ ค่ะ
ช่วงนั้นกองทัพบกได้สั่งปลดพลตรีราชิตอรุณรังศรีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกในฐานะ
ในสนามมวยลุมพินีนะโดยให้ย้ายไปช่วยราชการที่กองบัญชาการกองทัพบก
ซึ่งพลตรีราชิตเองวันที่หกมีนาคมก็ไปอยู่บนเวทีแหละ ใช่
เป็นประธานในช่วงแมทนั้นนะครับแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่ามีความบกพร่องขึ้นจริงนะครับความบกพร่องในการควบคุมโรค ของสนามมวยลุมพินี
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
จึงได้สั่งปลดคณะกรรมการสนามมวยลุมพินีทั้งหมด
ปลดคณะกรรมการที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนพลตรีราชิตอรุณรังศรีที่ถูกปลดไปก่อนหน้านี้นะครับ
และจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้
ก็ต้องถูกพิจารณาได้รับโทษด้วย
แต่จะโทษแบบไหนอะไรยังไงคณะกรรมการคงไปตรวจสอบพิจารณาต่อนะครับ
คณะกรรมการสนามมวยลุมพินีเนี่ยมีสิบสี่คนนะฮะ

พบทบท่านเป็นประธานกรรมการอำนวยการสนามมวยลุมพินี
ส่วนคณะกรรมการที่เหลือเนี่ยตอนนี้สั่งปลดหมดเลย
แล้วก็คงจะพิจารณาเรื่องความผิดความบกพร่องกันต่อไป

ก็แจ้งเพื่อทราบนะฮะ ทั้งสิบสี่ท่านเนี่ยนะฮะ อ่า นะคะ อ่า